อยู่กันที่วงการนักร้องลูกทุ่งกันหน่อย
แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่เจนใหม่น้องอาร์มชุติมา
คือน้องอาร์มเนี่ยนะเพลงเธอฮิตมากแหละ
แต่ว่ากระแสข่าวดราม่าเธอก็เยอะเหมือนกัน
ล่าสุดก็ยังโดนอีกโดนชาวเน็ตเนี่ยเมาส์แซะตลอด
ว่าเธอเนี่ยอวดรวยแถมยังบ้าแบรนด์เนมอีกด้วย
เมื่อก่อนทำไมยังใช้ชีวิตแบบบ้านได้อยู่เลย
ส่วนนุ่มที่เคยพาไปเปิดตัวตอนขึ้นบ้านใหม่
น้องก็บอกว่ายังไม่ใช่แฟนเด้อ

แบรนด์เนมเท่าไหร่ค่ะแล้วก็แบบว่า

จักบ้างไม่รู้จักบ้างรู้จักแต่แบรนด์พื้นๆทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อตามว่าเขาไหม ซื้อซื้อตามที่เรา
อะไรอย่างเงี้ยนอกนอกนั้นเราก็ไม่รู้จักเราก็
ไม่ได้ซื้อค่ะ อันนั้นคือเพื่อนสนิท ไม่มีผู้บ่าวนะคะ อันนั้นเป็นเป็นพี่พี่ชายค่ะพี่ร่วมงานกัน คนเข้าใจผิดหมดแล้ว ก็ อันนี้ก็ก็ต้องดูกันยาวๆค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีผู้บ่าวก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
จะเรียกยังไงดีผู้บ่าวก็ยังไม่ใช่
ก็ดูกันไปก่อนก็แล้วกันเนาะยังเด็กจะตายคุณ
ว่ากันไปงานเดียวกันนี้ก็เลยไปเจอรุ่นใหญ่อย่างพี่เจเน็ตเขียวเข้าค่ะ
โอ้ยเปรี้ยวปรี๊ดจี๊ดจาดมาก
คือเพิ่งไปศัลยกรรมสิบสองวัน
เอาง่ายคือไม่ถึงสองอาทิตย์มาออกงานแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว

คือคนก็เมาส์ว่าแก่แล้วยังศัลยกรรมอีกบอกเลยนะ
ไม่เท่านี้นะคะเห็นว่าพี่เจเน็ตเนี่ย
ที่จะไปอัพอึมเอาใจแฟนเด็กด้วยจ้า
ทำตาสองชั้น แล้วก็ตัดปีกจมูก
ศัลยกรรมครั้งแรกของพี่เลยไหมคะ
รั้งแรกเลยค่ะที่ทำตาแต่ว่าตัดปีกเนี่ย
เราเสริมมาแล้วเป็นสิบปีแล้วค่ะ
แล้วก็ตัดปีกไปแล้วแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันกว้างไปนิดนึง

ถ้าภาษาชาวบ้านเท่าแล้วจะมีเฮ็ดอยู่บอก

เด็กนั่มล่ะเราอายุมากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูความสวยความงามนิดนึง

เอ๊แต่ว่าขออนุญาตแล้วก็ไม่ให้ทำ
อยู่ที่ความสุขของแต่ละคนละกันนะคุณผู้ชม
ไม่ได้ว่าแก่แล้วห้ามศัลยกรรมแต่ว่าก็ดูความเหมาะสมกันไป
อย่างพี่เจเน็ตเขาอยากให้ตัวเองดูดีขึ้นเพราะว่าเขามีแฟนเด็ก
มันเป็นธรรมดาที่อยากจะเอาใจแฟนเด็ก